ทัยธานีกันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวว่า
หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบสี่ปีนะคะไปหาของป่าบนเขาแล้วไปกับเพื่อน
เพื่อนลงมาแต่ตัวเองหายไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กรกฎาคม

พอเมียนะคะจุดทูปปุ๊บบอกเจ้าที่เจ้าทางห้านาทีค่ะ
เจ้าหน้าที่พาสามีซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์วิบากลงมาจากเขา
เจอแล้วรอดปลอดภัยสุดท้ายผัวกับเมียเขากอดกันดีใจแบบนี้ค่ะ
พี่ผู้หญิงขึ้นไปด้วยพี่ผู้หญิง นี่จับมือกันแบบนี้
ตอนจับมือกันนะเมียตัดเพาะฝ่ายสามีด้วยนะคะ
นี่หายไปต้องสองสามวันจะไม่คิดถึงฉันบ้างเลยเหรอ
ไม่ได้อยากไปหรอกมั้ง เออเนี่ยค่ะ

นี่ครั้งแรกเลยนะที่ขึ้นเขาแบบนี้
แล้วไม่รู้เรื่องของการเดินเขาด้วย
ไม่ได้ชินเส้นทางหรือไม่ได้มีทักษะในการเดินป่าเดินเขานะคะ
อย่าเข้าไปนะถ้าเข้าไปเนี่ย

คือเข้าไปกับเพื่อนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนละคัน
แล้วก็นัดแนะกันบอกว่าถ้าเกิดว่าใครลงมาก่อนเนี่ย
เอาก้อนหินวางไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าลงแล้วนะ

ในนั้นไม่มีมือถือมัน ไม่มี

แต่สุดท้ายแล้วตัวเองหลงป่านะคะ
สรุปแล้วหายไปในป่าสามวันสองคืน
เมียเล่าน่าสนใจมากบอกว่าไปจุดทูบ
บอกเจ้าป่าเจ้าเขาพอห้านาทีเท่านั้นแหละค่ะเห็นเจ้าหน้าที่ถือถาดอาหารไปข้างบนคิดว่าเอาไปให้เจ้าที่ด้านบนแต่ไม่ใช่เลยเอาไปให้
สามีนั่นแหละ กินนะประทังชีวิตเพราะสภาพตอนลงมาอิดโรยแล้วนะคะ ทีนี้ฝ่ายสามีว่าไงสามีก็คือรัตนทรทับทิมศรีอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านผูบอลอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
นี่แหละค่ะท่านนี้ที่ขึ้นไปยอดเขาภูเดือกับเพื่อนนะคะ
แต่ว่าหลงป่านะคะบอกว่ารู้เลยแหละว่าตัวเองหลงแน่
เดินวนเวียนอยู่ในป่าหาทางออกไม่เจอนะคะเดี๋ยวฟังเสียงเขาเล่าหน่อยค่ะ
ถึงหลงครับพี่ มันเดินวน เดินวนเหรอครับผม แล้วเป็นไงอยู่ในป่าพี่ใช้ชีวิตจะเป็นยังไงพี่ ก่อไฟกลางคืนเหรอแล้วเห็นเห็นคนตาม ก่อไฟกลางคืน
นี่แหละเห็นไหมเจ้าตัวยังบอกเลยไม่เห็นคนตาม
เจ้าหน้าที่เอ่ยเมียเอ่ยก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางบังตา
ให้ไม่เห็นใครนะคะสุดท้ายรอดปลอดภัย